คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
การหายตัวไปของสาวอบต.
หายตัวไปหลังจากที่หย่ากับสามี
ทีนี้เพื่อนร่วมงานเป็นห่วงมากเลยฮะ
เพราะตอนทำงานเธอก็ทำงานปกติที่อบตนะครับ
แต่ว่าพอหายตัวไปไม่มาทำงานเกือบสิบวันแล้ว
เพื่อนเป็นห่วงมากญาติเป็นห่วงมาก
แล้วก็มีข้อมูลว่าอดีตสามีมีพฤติกรรมหึงหวงรุนแรงด้วยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากเจ้าหน้าที่อบตเพิ่ม
เพิ่มภูมิทรัพย์ที่อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีนะฮะ
ว่าคนที่หายตัวไปก็คือนางสาวกวินา
บุญเมษหรือฝนอายุสามสิบแปดปี
เป็นเจ้าหน้าที่ของอบตเพิ่มภูมิทรัพย์
หายตัวไปตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
จนถึงตอนนี้นะฮะเป็นเวลาเกือบสิบวันแล้ว
หายไปแบบไม่ไร้ร่องรอยนะฮะ
สอบถามเพื่อนในอบตเพิ่มภูมิทรัพย์ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
นางสาวกวินามาทำงานปกติแล้วครับแล้วก็กลับบ้านตอนหกโมงเย็น
แต่พอวันรุ่งขึ้นไม่ได้มาทำงานเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้
ไปหลายวันยิ่งเป็นห่วงนะครับ
เมื่อไปสอบถามอดีตสามีของนางสาวกวินา
ที่มีบ้านอยู่ห่างจากอบตประมาณแค่สองร้อยเมตร
ก็บอกว่านางสาวกวินาไม่ได้อยู่บ้าน
แล้วก็อดีตสามีก็ไม่รู้ด้วยว่าอดีตภรรยาหายไปไหน
ซึ่งหลังจากขาดการติดต่อไปสองวัน
นายกอบตก็เลยแจ้งความไว้ที่ตำรวจสพบ้านนาศาล
ให้ช่วยออกติดตามตัวนะครับ
เพื่อนในอบตบอกว่านางสาวกวินาเนี่ย
จริงเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
แต่เธอเพิ่งจะหย่ากับสามีที่อยู่กินกันมาเมื่อสามเดือนก่อน
แต่ยังพักอาศัยอยู่บ้านเดียวกันเพิ่งหย่ามาสามเดือนก่อนนี้เองนะครับ
สาเหตุที่หย่าร้างเนี่ยเพราะอดีตสามีมีพฤติกรรมหึงหวงรุนแรง
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ
จนกระทั่งนางสาวกวินาได้ขอย้ายไปอยู่ที่อบตขุนทะเลอำเภอเมือง
จังหวัดสุราธานีก่อนจะหายตัวไป สิบสาม พฤศจิกายน
ทีนี้ไปสอบถามอดีตแม่สามีก็คือนางสุพิษพัฒมาอายุเจ็ดสิบหกปี
บอกว่าอดีตลูกสะพ้ายกับลูกชายเคยอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสามคนแล้วก็แม่เนี่ยก็ไม่คิดว่าทั้งคู่เนี่ยจะหย่าร้างกัน

โดยก่อนจะหายไปเนี่ยอดีตลูกสะพ้ายเนี่ยจะขับรถเก๋งส่วนตัวออกจากบ้าน
แต่ลูกชายก็เป็นห่วงเนื่องจากฝนตกหนัก
ลูกชายก็เลยขับรถกระบะออกไปส่ง
จากนั้นมีรถเก๋งมารับฝ่ายหญิงไป
และหลังจากนั้นที่บ้านก็ไม่สามารถติดต่ออดีตลูกสะพ้ายได้อีกเลย
ไม่มีเลยเขาดีกันนี่โกนดีกัน

ทำได้ทุกอย่างเมียนี่

อืมลูกชายบอกว่าขับรถไปส่งให้
เออพาพาไปส่งเลยเฟนนี่เลยพาไปส่ง อ่า อืม พอขับรถพาไป พา
ไป ส่งที่ไหน ส่งที่วโคจังว่าเออมีมีมีรถมารับคันหนึ่งรถเก๋งผู้หญิงสองคนจังว่ามา แต่ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเงียบไปเลย เออ

สามีบอกว่าแล้วก็มีรถเก่งมารับซึ่งเป็นผู้หญิงสองคนใช่ไหม
แล้วก็เงียบไปเลยก็คือติดต่อไม่ได้เลย

อันนี้ก็ถือว่าเป็นเบาะแสเหมือนกันนะ
เรื่องต้นตำรวจสพบ้านนาศาลและตำรวจสพขุนทะเล
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ร่วมได้ช่วยกันตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และจะเรียกตัวพยานและอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้
มาสอบปากคำเพื่อเร่งคลี่คลายคดี
ขณะที่ผู้นำชุมชนได้เข้าตรวจสอบบริเวณบ่อน้ำในพื้นที่หมู่

ซึ่งพบร่องรอยต้องสงสัยคล้ายมีการลากวัตถุบางอย่างลงน้ำ
ทีนี้จะมีการประสานชุดประดาน้ำลงงมค้นหาต่อไป

ต้องแกะรอยเบาะแสต่างนะคะ